พัทธลุงบ้องหลานี่บักใหญ่สี่เมตร
หาย อะไรนะ หายอะไรหาย หาย ไม่หายหายเหมือนตัวใหญ่

มันใหญ่มากสี่เมตรอะคุณ

ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยมากันยกชุดเลย
ชุดใหญ่เลยอุปกรณ์ก็ต้องห่วงใหญ่นิดนึง

เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มไหมอยู่ใต้บ้าน

มันมืดแต่มันเห็นเป็นแบบเงา
เป็นยังไงล่ะพี่ใหญ่ของดิฉัน

บ้านเล็กที่หนึ่งสี่แปดตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัทธลุง
กู้ภัยเขาได้รับแจ้งว่านี่ค่ะวายร้ายตัวนี้ค่ะ
บุกเข้ามาอยู่ในบ้านมาซุกอยู่ในบ้านเฉยเลย
เจ้าของนี่หนีกระเจิงวิ่งเข้าป่าแทนงูแล้วนะ
คุณดูสิเห็นแบบนี้คุณจะอยู่ไหมอะ
เออน้องใบตองครับจับงูได้แล้ว

ตัวใครตัวมันนะคะก็รีบสอบถามแหละ
สอบถามว่าเฮ้ยงูมันมาอยู่ในป่าได้ไง

เพราะมันตอบก็ว่าแปลกแล้วล่ะค่ะ
เลยใช้อุปกรณ์ที่จับมาเนี่ยจับมัน
แล้วก็มาวัดความยาวดูซิว่าเฮ้ยตัวมันใหญ่ขนาดไหน

ใช้เวลาไม่นานนะจับได้สองนาทีจับได้แล้ว

ชอบมา อ้าว ไม่ชอบ

คุณช่วยบอกสิมันความยาวเท่าไหร่
ความยาวสี่เมตรก็บอกไปแล้วไม่ได้ฟังเหรอ
แล้วขนาดบ้องของมันอะไรยังไงมีไหมเนี่ย

ก็บอกตั้งแต่แรกว่าสี่เมตรถามจัง

สภาพอากาศมันร้อนอบอ้าวก็ต้องเข้าใจนะ
คือในป่ามันก็ร้อนแล้วก็ไฟป่าก็มีใช่ไหม

มันก็เลยออกมาหาอาหารหรือว่าออกมาหากินนอกป่านะคะ
ยังไงเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จับมันได้แล้ว
เดี๋ยวก็ใส่กระสอบแล้วเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

แล้วตอนนี้ยังหาเจ้าของบ้านไม่เจอเลยนะคุณ

อย่างนี้อาจจะต้องเรียกกู้ภัยให้มาช่วย

คือเรื่องของงูเงี้ยเขี้ยวขอเราก็มาเล่าสู่กันฟัง
ทุกวันเพื่อฝากเตือนคุณผู้ชมกันไป

เจ้าโรคโควิดสิบเก้าอันนี้ก็ต้องระวังภัยกันอยู่แล้วนะครับ